มีมือปืนสุดโหดรายนึงนะคะไปเจาะยิงไทยทอยชาวบ้านคนหนึ่งจนเสียชีวิตเลย
ตรงสาลาพระพุทธรูปเลยคือยิงต่อหน้าพระแบบนั้นเลยอะค่ะ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ก็เลยไปตรวจสอบเหตุครั้งนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตทางขึ้นน้ำตกปลิว
ตรงสามแยกที่มีสาราพระพุทธรูปอยู่ก็พบร่างของนายสินชัยเวชสรรอายุสี่สิบหกปี
สภาพเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดมีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าไทยทอยหนึ่งนัดค่ะ
กลางถนนมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มคว่ำอยู่และข้างๆรถเนี่ยยังมีตะกร้าใส่ผลไม้ตกอยู่ใบหนึ่งด้วย
เรื่องราวเป็นมายังไงไม่รู้ก็ต้องไปถามภรรยาผู้ตายนะคะ
นางจันฟองเก่งกว่าอายุสี่สิบสี่ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีนายสินชัยเนี่ยไปเก็บมังคุดที่สวนเพื่อจะเอาไปขายในหมู่บ้าน
ตอนนั้นฝนกำลังตกเลยค่ะตัวเธอเองเนี่ยทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
แต่ว่าหลังบ้านกับสวนไม่ได้ไกลกันนะ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้งเป็นเสียงปืน

โอ้โหตอนนั้นน่ะมือที่ถือตะหลิวนี่งงเลยอะค่ะ
แทบจะปล่อยทิ้งแทบจะร่วงลงไปกองกับพื้น
แปดด้านไปหมดไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นพนันอะไรเลย
คิดไม่ออกจริงว่าใครถึงจะมาปองร้ายสามีแบบนี้
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็นนะคะ
ก็คือเหตุทะเลาะกันในเครือญาติ
หรือไม่ก็ขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมายค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ชุดสืบสวนเขาลงพื้นที่

จะเป็นคนร้ายแบบไหนกันแน่